เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะไทยรัฐทีวีก็ยังคงเกาะติดปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับรถบรรทุกอ้อย
ส่วนหนึ่งก็มาจากรถบรรทุกอ้อยเหล่านั้นบรรทุกน้ำหนักเกินกว่ากฎหมายกำหนด
แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งค่ะคุณผู้ชมนั่นก็เป็นเพราะว่าสภาพปัญหา
เรื่องของถนนที่ชำรุดทรุดโทรมนั่นเองนะคะ ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ
เสียงของประชาชนที่ร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
เล่าถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับทางหลวงชนบทหมายเลขสามศูนย์
ซึ่งเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างอำเภอจักราช
โดยเส้นทางนี้คารวาลรถบรรทุกอ้อย

ซึ่งแต่ละวันจะมีรถบรรทุกอ้อยสัญจรไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย คัน
เพื่อไปยังโรงหีบอ้อยแห่งหนึ่งในอำเภอพิมาย
ก็ได้รับผลกระทบจากปัญหารถบรรทุกอ้อย
ที่เข้ามาใช้เส้นทางหลักของหมู่บ้าน
สร้างความเดือดร้อนให้คนในห้าหมู่บ้าน
ซึ่งมีกว่า หนึ่งพัน หลังคาเรือน

มีตัวแทนจากโรงหีบอ้อยเข้ามาพูดคุย

และหากเกิดความเสียหายกับถนนในหมู่บ้าน
โรงงานจะเป็นผู้รับผิดชอบ
ซ่อมสิเฮ็ดกันแบบใดอันนี้ที่ผมก็เคยเห็นมาโดดหลายแล้วเรื่องไอ้พวกว่าสิมาซ่อมให้ เออพอเขาแล้วแล้วเขาก็ปัดดากนี้เลยอย่างท่านล่ะมันบ่ได้ซ่อมดอกครับเพราะว่าถนนนี่มันเป็นถนน ถนนคอนกรีตถ้าแตกแล้วมันก็แตกเลยแม่นบ่ล่ะ สมาคมชาวไร่อ้อยสุรนารีให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
หากเกิดความเสียหายกับถนนที่รถบรรทุกอ้อยวิ่งผ่าน
ก็จะจัดสรรงบประมาณลงไปซ่อมแซมให้กับชาวบ้าน

ซึ่งยังขัดกับข้อมูลของชาวบ้านที่บอกว่า
ต้องทนสัญจรบนถนนที่ชำรุดมานานหลายเดือนแล้ว
คันที่เฮ็ดก็คือเฮ็ดช่วงเขาสิได้ประโยชน์คือแลนอ้อย ชาวบ้านจากตัดอ้อยแล้วใส่ไปทั่วทางบัดที่นี่อยู่
ผมเคยเห็นนะครับเนี่ย เคยเจอนี่เอาว่าเรื่องความจริงเลย
ด้านนายอำนวยฤทธิรงค์ผู้อำนวยการแขวงทาง
หลวงนครราชศรีมาที่สองให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า

และมักจะใช้เส้นทางหลีกเลี่ยงเพื่อหลบด่านตาชั่ง
จึงรอดการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่ได้ทุกครั้ง
พวกนี้เขาก็จะมีเครือข่ายของเขาด้วยนะครับ
ในการที่ว่าเขาจะทราบว่าเราจะตั้งด่านตรงไหน
เราก็มีการย้ายด่านไปเรื่อยๆนะครับ
คือคือเป็นด่านเคลื่อนที่นะครับ

ถ้าเขารู้จุดเนี่ยเขาก็จะหลีกเลี่ยงกันต่อไปนะครับ
ฉะนั้นเราต้องใช้ใช้วิธีการที่ว่าเป็นหน่วยเคลื่อนที่เร็ว
ก็ไปไม่ได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้านหรือประชาชน
ที่ว่ามีรถบรรทุก ที่น้ำหนักเกิน
แล้วก็ก่อให้เกิดอันตรายกับประชาชน
ปัญหาการบรรทุกน้ำหนักเกินของรถอ้อย
กฎหมายถูกกระจายให้อำนาจหลายหน่วยงาน

เข้ามาเป็นหน่วยงานหลักแก้ไขปัญหานี้อย่างจริงจัง
ชาวบ้านหรือผู้ร่วมใช้รถใช้ถนน
ก็ยังต้องแบกภาระความเดือดร้อนนี้ไว้ต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน